ลงใต้กันก่อนเลยนะครับกีฬาวัวชนนะครับได้รับความนิยมอย่างสูงในภาคใต้นะฮะ
วัวชนเนี่ยเอาพูดถึงราคาก่อนถ้าระดับธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะฮะหลักแสน
ถ้ามีดีกรีเป็นแชมป์เนี่ยหลักล้านครับ ที่นครศรีธรรมราชมีวัวชนคู่หยุดโลกครับ
หนึ่งตัวมาจากจังหวัดตรังมาเจอกับแชมป์เก่าสามสมัยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะ
ชนกันโอ้โหดุเดือดเลือดสาดแล้วมีตัวหนึ่งตายคาสังเวียนเลยฮะ
โอ้ยเลือดสาดจริงจริงอะ ครับ วัวตัวสีน้ำตาลคือโคขาวสตาร์บอยของจังหวัดตรังครับ
ส่วนวัวตัวสีดำคือโคท้องลายเพชรพยักษ์จากจังหวัดสุราธานีดีกรีแชมป์สามสมัย
ขึ้นควิดครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วครับมีเงินเดิมพันอย่างถูกต้องตามกฎหมายวางข้างละ สี่หมื่น บาทครับ
การต่อสู้เริ่มขึ้นโดยโคท้องลาย เพชรพยัคฆ์แชมป์เก่าราคาเป็นต่อเยอะพอสมควรครับ
แต่เมื่อเริ่มชนทางเจ้าโคขาวสตาร์บอยวัวชนจากตรังเนี่ยก็ไม่ทำให้คนที่ชอบวัวรองผิดหวัง
เพราะว่าไล่ควิดสู้กับโคท้องลายเพชรพยักษ์ได้อย่างสูสี
หลังจากที่ทั้งคู่ไล่ควิดกันอย่างสนุกสนานนานกว่าครึ่งชั่วโมงทีเดียวนะครับ
สุดท้ายโคร ท้องลายเพชรพยักษ์เนี่ยเป็นฝ่ายพลาดท่าเสียหลักล้มลงไปนอนตะแคง
เจ้าโคขาวสตาร์บอยยังไม่ลดละตามควิดโคท้องลายเพชรพยักษ์นะฮะ
จนแน่นิ่งไม่ไหวติงกรรมการจึงยุติการแข่งขันแล้วเข้าไปดูปรากฏว่าโคท้องลายเพชรพยักษ์สิ้นใจตายครับ

อยู่ในสภาพคอหักเลือดทะลักออกทางจมูกและปากจึงยกมือให้ยุติการแข่งขันและประกาศให้โคขาวสตาร์บอยวัวชนจากตรังนะครับผู้ท้าชิงเป็นฝ่ายชนะไป
ส่วนเจ้าโคท้องลายเพชรพยัคฆ์นะครับเจ้าของได้นำซากขึ้นรถกระบะเอากลับไปทำพิธีฝังอย่างสมเกียรติวัวชนต่อไป
ด้านนายคามินเจ้าของโคท้องลายเพชรพยักษ์นะครับ
กล่าวว่าโคท้องลายเป็นแชมป์มาถึงสามครั้ง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่คงเป็นเพราะใจสู้
ไม่ยอมวิ่งหนีจึงสู้จนคอหักตายแบบนี้
ต้องขอนำเรียนคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่า
เคยมีคนผู้สันทัศน์กรณี
เกี่ยวกับกีฬาวัวชนเขาบอกเอาไว้บอกว่า
กีฬานี้ไม่ใช่กีฬาทรมานสัตว์เพราะหากถ้า
วัวมาเปรียบกันในสนามแล้ว
วัวตัวไหนหันหลังไม่สู้เจ้าของเขาก็ไม่ให้สู้นะ
เขาก็ไม่เอามาชนกันนะครับ
ฉะนั้นเขาบอกว่ามันเป็น
เลือดนักสู้ความสมัครใจของวัวเองนะครับ
เป็นกีฬาของเขาแบบนี้ฮะผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ